พูดถึงการฝึกซ้อมของทีมสาวไทยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยซ้อมอยู่ที่ยิมโรงเรียนสุรนารี วิทยาสนามซ้อมแห่งนี้นะครับเป็นที่ผลิตนักกีฬาขึ้นไปติดทีมชาติในกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยหลายต่อหลายคนด้วยกันนะครับแล้วนักกีฬาบางคนเนี่ยก็แจ้งเกิดจากที่นี่ ไปติดตามได้จากรายงาน อืมค่ะ
ของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ ภาพทำเนียบนักกีฬาที่ก้าวไปสู่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนเข้าโรงยิมโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาอาจมีขนาดที่เล็ก
แต่เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้น้องเยาวชนที่นี่มีแรงฮึดสู้
เพื่อความฝันไปติดทีมชาติเหมือนกับรุ่นพี่
ในอดีตโรงเรียนสุรนารีวิทยาเป็นจุดเริ่มต้น
ที่สร้างนักกีฬาวอเล็กบอลขึ้นไปสู่เวทีทีมชาติ
ในรุ่นเยาวชนรวมถึงชุดใหญ่ในปัจจุบัน
ชวนให้นึกถึงความทรงจำวัยเด็กที่ต้องอดทนฝึกซ้อม
บททดสอบต่างเพื่อได้มาอยู่จุดสูงสุดของชีวิต
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่การมาแข่งโคราชในครั้งนี้ได้ทีมเราได้มาซ้อมอยู่ที่สุรนารีด้วยก็เป็นสนามที่ เรียก
ว่าปลุกปั้นกิ๊บให้ก้าวเข้ามาสู่ทีมชาติด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะก็ย้อนวัย

คนค่อนข้างบ้าในเรื่องของการซ้อมก็จะถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมากินนอนอยู่โรงยิมเลยทั้งตั้งแต่เช้าซ้อมเสร็จ
ก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็มานอนรอซ้อมเย็นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่
ผูกพันกับสนามนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความประทับใจในวัยเด็กเหมือนกับเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเราเพราะว่าเราใช้ชีวิต
อยู่ในโรงยิมแห่งเนี้ยมากกว่าหอพักหรือว่าบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คือที่ดีใจก็คือว่าน้องๆน้องๆที่นี่ค่ะ
สามารถที่จะได้เห็นพี่ไอดอลของตัวเองค่ะก็คือสามารถทำให้น้องมีแรงบันดาลใจมากขึ้นค่ะ
ก็อยากให้น้องเห็นที่ก็อยากให้น้องที่น้องเห็นในวันนี้ค่ะ
อยากให้น้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนำไปใช้ในการฝึกซ้อมค่ะ
ก็หนูเชื่อว่าที่น้องเห็นวันนี้ค่ะจะสามารถพัฒนาน้องได้เยอะมาก
ในวันนี้น้องเหล่านี้จะทำได้เพียงนั่งมองการฝึกซ้อม
หรือเก็บลูกวอเล็กบอลให้กับพี่
แต่มันคือแรงบันดาลใจชั้นดีที่เป็นพลังให้กับชีวิต
ในอนาคตหวังที่จะเห็นวิลาวันอภิญญพงศ์สองหรือนิวหัทยาบำรุงศุกร์
ขึ้นมาประดับวงการวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยต่อไป
เห็นแล้วอมยิ้มเนาะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปคลื่นลูกใหม่ก็ขึ้นมา
เพื่อที่จะผลักดันกันต่อไปเรื่อยก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาที่ติดทีมชาติอยู่นะตอนนี้
แล้วก็เยาวชนด้วยเห็นแบบนี้ก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะช่วงนี้